ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่โคราชหน่อยนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปทวงหนี้จากลูกหนี้

โอ้โหมาอย่างนี้ยามวิกงยามวิการ
ดอกเบี้ยที่คิดเอาไว้ก็เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดด้วย
สุดท้ายเอาน้ำฉีดไล่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ดอกร้อยละยี่สิบรายเดือนไปหาเถอะตอนเนี้ยมันไม่มีหรอก

ไม่เป็นไร ไปศูนย์ยังไงหนูก็ไม่โดนเรื่องดอกเบี้ยอยู่แล้ว

พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ วันที่พี่เดือดร้อนเนี่ย
ถึงยังอะไรยามวิการไหม

วันนี้หนูเดือดร้อนหนูแค่ต้องการเงินหนูคืน

วันที่พี่เดือดร้อนพี่ก็มายืมเงินหนูหนูก็ให้ไหม

มันมืดค่ำแล้วอย่ามาโวยวายหน้าบ้าน
ทักเฟซก็ไม่ตอบทักไลน์ก็ไม่อันนี้
ขอเดือนละพันก็ไม่ให้แต่ไปออกรถออกลามา
คนที่ถ่ายคลิปแล้วมาโพสต์บอกนี่หนูเป็นเจ้าหนี้นะ
ใช่คือเจ้าหนี้เขาก็จะพูดประมาณว่า
ตอนคุณเดือดร้อนเราก็ให้ยืมเงินไง
แล้วพอเราจะขอเงินคืนทำไมคุณไม่คืน

แล้วทำไมไม่ใช้หนี้ทำไมมีรถใหม่ใช้
สุดท้ายทางฝั่งลูกหนี้บอกอะไรไป
ทุกผู้ชมครับเราก็ไปเจอมาทั้งสองฝั่งนะฮะ
โอ้โหแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยทางฝั่งเจ้าหนี้ถ่ายเอาไว้
หนี้นี่เขาชื่อนางสาวกฤษณานะครับ
อายุยี่สิบสองนะที่ไปทวงหนี้ตรงนี้เนี่ย
บอกว่าลูกหนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่

ลูกหนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่เคยทำงานอยู่ที่เดียวกันเมื่อปีหกสี่
ตอนนั้นเขาอ้างว่าเดือดร้อนจากโควิดระบาด

แล้วก็เสนอว่าจะให้ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน
เธอก็ยอมรับว่าอยากได้ดอกเบี้ยด้วยด้วยความสงสารด้วย
ก็ให้ยืมแล้วเป็นเงินที่เธอเนี่ยต้องไปหามาไปหามาให้รุ่นพี่ยืม
ทีนี้ไปไปมาเหมือนกับเขาก็ไม่มีเงินจ่ายดงจ่ายดอกอะไร
ก็เลยตกลงว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ใช้คืนเดือนละพันสองพันก็ได้ทุกสิ้นเดือน
อย่างน้อยให้มันให้ต้นมันลดก็ยังดี ปรากฏว่ายังไงก็ไม่จ่าย
ล่วงเลยมาเป็นปีนะก็ไม่จ่าย จนเธอมาดูที่บ้านเอ้า ไม่ใช้หนี้
แต่ทำไมไปถอยรถจักรยานยนต์กับรถเก๋งคันใหม่
เธอก็เลยคิดว่าอย่างนี้สงสัยจะเศรษฐกิจ
สภาพเศรษฐกิจในครอบครัวคงดีขึ้นแล้วมั้งก็เลยมาถามอีก
ก็บ่ายเบียงอีกเนี่ยฮะเธอบอกอ้างว่าเธอนี่คิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดบ้างละ
อ้างว่าเธอทำผิดพรบทวงหนี้มาทวงหนี้ยามวิการบ้างล่ะ
แล้วก็ฉีดน้ำใส่เธอเลยอย่างนี้เลยนะฮะ
ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับเราก็ลงพื้นที่ไปจะได้ฟังสองฝ่ายนะ
บ้านอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองปากช่องนะครับที่โคราชนะฮะนี่คือฝั่งลูกหนี้นะครับ
คุณจุรินนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนนี้ตกงานกำลังหางานทำไม่ได้มีเจตนาจะเบี้ยวหนี้
ที่ฝั่งเจ้าหนี้เขาบอกทำไมไปออกจักรยานยนต์ออกรถยนต์ใหม่เธอบอกนั่นมันฟรีดาว อืม
นี่ไม่ได้ผ่อนมาสองเดือนแล้วเนี่ย ตอนที่ไปออกเนี่ยคือค่อยฟรีดาวน์ อ่า
อาจจะเป็นมือสองหรือยังไงนี่แหละแล้วที่จำเป็นต้องออกก็เพราะว่าเธอมีพ่อที่ป่วย
ไปไหนมาไหนต้องพาไปส่งโรงพยาบาล เธอเองเนี่ย ได้ออกมาใช้งานตั้งแต่ปีที่แล้ว
สำหรับรถนะสามีเนี่ยเป็นคนผ่อนตอนนี้ก็ไม่ได้ผ่อนมาสองเดือนค้างค่างวดอยู่สองงวด
ส่วนเรื่องของเจ้าหนี้เนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะหนีไม่ได้อะไรโกงเลย
แต่ไม่มีเงินจริงเนี่ยอย่างวันนี้นักข่าวมาคุยด้วยเนี่ยนักข่าวเราไปเนี่ยเธอบอก
นี่เพิ่งไปยืมเงินเข้ามาห้าร้อยนะ เพื่อเป็นค่ากินค่าใช้ในครอบครัวเนี่ย
คุณจุลินเขาบอกเนี่ยเพิ่งไปขอแม่มาห้าร้อยเนี่ยเป็นค่ากินค่าใช้ในบ้านวันนี้
เอาเป็นว่าคุยกันไปคุยกันมาก็ตกลงอย่างนี้ฮะ
ทางคุณกิจสนาเจ้าหนี้เขาบอกไอ้สามหมื่นแปดที่ยืมไปเนี่ยดอกเดิกไม่ต้องพูดถึงกันละ

กฎหมงกฎหมายกำหนดก็ตกลงใช้มาทุกเดือนกันแล้วกัน
ซึ่งทางฝั่งคุณจุลินบอกว่าเดี๋ยวใช้ให้เดือนละห้าร้อย

ว่าต้องกี่เดือนกันเนี่ย
โอ้โหนี่เราก็ฟังให้สองฝ่ายนั่นแหละ ค่ะ